เอามาดูเรื่องของปอกับโรเบิร์ตที่เขาไปบวชพรามแบบอินเดีย
ในที่สุดนะครับก็ไปบวชที่สถานปฏิบัติธรรม
ซึ่งเป็นสาขาของวัดท่าไม้นะครับที่จังหวัดราชบุรีฮะ
อาตมาภาพ จะได้แสดง อรรถกถา
ก็คือความไม่รู้ ถ้าเป็นสำนักพิมพ์แห่งวิชา
ชิต จะผ่านพ้นความล้มเหลว ไปสู่ความสำเร็จ
นี่เป็นช่วงที่พระยานวิกรมหรือว่าพระอาจารย์อุเทนสิริสาโร
ท่านเจ้าวาดวัดท่าไม้ครับทำพิธีปลงผมและคิ้ว
บวชโยคีพรามให้กับนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าปอ
และนายภัยบูลตรีกาญจนานันต์หรือโรเบิร์ต
ผู้ต้องหาในคดีคุณแตงโมตกเรือเสียชีวิต
โดยพระอาจารย์หรือว่าหลวงพี่อุเทนเนี่ยเป็นคนใช้กันไกลคลิปผมฮะ
แล้วก็ให้พระลูกวัดใช้มีดโกนปลงผมแล้วก็คิ้วให้กับทั้งคู่
เป็นการบวชแบบเงียบย้ายสถานที่บวชจากวัดท่าไม้ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
มาเป็นที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ซึ่งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมสาขาของวัดท่าไม้นั่นเอง
ปกับโรเบิร์ตนะครับมาตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมแล้วแล้วไปพักรออยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ใกล้กับธรรมสถานนี่แหละนะครับจนมามีพิธีบวชเมื่อเวลาเก้านาฬิกาของเมื่อวานนี้
ทั้งคู่นะครับแต่งกายคล้ายพระภิกษุนะต่างกันเพียงนุ่งห่มผ้าสีกรักหรือว่าสีเปลือกมังคุด
ถือศีลแปดครับศีลแปดแล้วอีกสาม สามข้อที่เพิ่มมาจากศีลห้าคืออะไร
คือข้อหก เว้นจากการกินในยามวิกาลก็คือหลังเที่ยงวันถึงรุ่งเช้าของวันใหม่
เว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี แล้วก็ แปด เว้นจากการนั่งนอนเตียงที่นุ่มหรือสำลีฮะ

ดูนะคะคุณผู้ชมในสิ่งที่ปอกับโรเบิร์ตต้องใช้คำว่าโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ต
ต้องเรียกแบบนี้ เรียกพระก็ไม่ได้ด้วยเพราะอันนี้เป็นพราม
คือถ้าเกิดอย่างดอมบวชเนี่ยเรียกว่าหลวงน้องหลวงพี่นะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นสองคนนี้บวชแบบโยคีพรามเนี่ยนะคะต้องเรียกว่าโยคีปอโยคีโรเบิร์ต
คุณผู้ชมทีนี้การที่สองคนเนี่ยไปบวชพรามแบบนี้ทนายเดชาบอกว่าแผน

คือคุณผู้ชมก่อนที่จะไป ฟังเหตุผลของทนายเดชาที่บอกว่ามันเป็นแผนของสองคนเนี่ย
ในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะทนายเดชาบอกว่า
คือเล่าหลักการก่อนหลักการของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันจะมีชั้นต้นใช่ไหม
พนักงานสอบสวนอายการแล้วก็ศาล
คือพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยาหลักฐานส่งอายการอายการส่งฟ้อง
ทีนี้คุณผู้ชมโฟกัสไปที่ศาลไปที่ศาลแยกเป็นสองก้อนซ้ายกับขวา
คือถ้าเป็นก้อนขวาเนี่ยถ้าหลักฐานไม่แน่นอาจจะยกฟ้องได้
แต่ก้อนซ้ายถ้าเกิดว่าหลักฐานแน่นหลักฐานแน่นแปลว่าอะไร
สารก็จะมีการพิพากษาถูกไหมคะ
สารมีการพิพากษาทั้งสองคนก็ต้องยอมรับ
แล้วถ้าเกิดว่าทั้งสองคนยอมรับแต่ที่ทนายเดชาบอกว่าเป็นแผนนี่ค่ะพอทั้งสอง
ยอมรับแล้วยังไงต่อไอ้สิ่งที่ผมทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการไปกราบเท้าแม่ไหว้แม่พวงมาลัย ขอเป็น ลูก อ่านั่นแหละค่ะทนายเดชาบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าเขาสำนึกผิด จะมีจ่ายเงิน เยียวยา
นี่แหละค่ะจะเป็นเหตุในการลดหย่อนบรรเทาโทษในชั้นศาลได้

นำเรือออกไปตามหาแตงโมหลายครั้งการกราบขอโทษแม่ของแตงโม
การขอเป็นลูกนำพวงมาลัยไปวางที่ตักแม่
ท่าทีที่นอบน้อมต่อแม่สำนึกผิดไอ้ต่างเหล่านี้เห็นไหม

นี่คือสิ่งที่เขาปูทางมาแล้ว
งั้นแสดงว่าก็คงได้รับการได้รับคำปรึกษามาจากทนายอีกทีนึง
นั่นแหละ ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าไปดูเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบ ตั้งแต่ หลังเกิดเหตุใหม่ๆเลย
ทนายเดชาบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำมาทั้งหมด

แสดงให้เห็นถึงความสำนึก
สิ่งเหล่านี้ปอก็รู้นอกจากทนายความแนะนำตามที่ดอมบอกไปแล้วนะคะ
รู้ทำไมเพราะปอเรียนจบนิติศาสตร์มา

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำทั้งหมดทนายเดชาบอกแผนค่ะ
พอเห็นภาพใช่ไหมคะคุณผู้ชม
พอเล่าถึงหลักการของกระบวนการยุติธรรมพอไปชั้นศาลแล้ว

แล้วสองคนจะเอาหลักฐานต่างที่แสดงถึงความสำนึกผิด
ไปให้ศาลดูว่าผมสำนึกผิดนะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูตามประมวลกฎหมายอาญา
โทษเรื่องของข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายคุณผู้ชมดูนะคะ

แต่ถ้ารับสารภาพทั่วไปลงโทษประมาณสามปี
ปรับหนึ่งแสนบาทรอลงอาญาสองปี
หากมีการเยียวยาเป็นที่พอใจให้กับผู้เสียหาย

แล้วไอ้รอลงอาญาสองปีเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

ก็นี่แหละค่ะไอ้คลิปต่างที่ทนายเดชาบอกแผนนะคะ
เป็นการสร้างหลักฐานทางคดีนั่นเองนะคะ
หลังจากเราได้เห็นภาพของปอและโรเบิร์ต
กลายเป็นโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ต

คนก็เลยสงสัยไปที่คุณโรเบิร์ตว่า
อ้าวก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ย
ปลูกผมมาแล้วก็หวงเส้นผมอย่างมากเลย
ทำไมถึงกล้าบวชแบบนี้
แล้วที่ที่ปลูกผมเนี่ยจริงหรือเปล่าเนี่ย

นี่คือภาพของนายภัยบูลตรีกาญจนานันท

โกนคิ้วบวชโยคีพรามถือศิลป์แปด
พร้อมกับไฮโซปอลที่ธรรมสถาน
วิโมกศิวาลัยจังหวัดราชบุรีนะครับ
แล้วก็คนก็จับตามองว่าเอ๊ปลูกผมทิพย์หรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ตั้งข้อสังเกตกระทั่งว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ย

เพราะว่าถ้าภาพที่ปรากฏในสื่อนะ
คุณโรเบิร์ตเนี่ยศีรษะอาจจะล้านหน่อย

แต่ตอนนั่งในเรือสปีดโบ๊ทโอ้โหผมดกดำเลยอะ
จนมาทราบคำตอบในภายหลังนี่นี่ดูภาพนี้ฮะ

เออแต่พอภาพที่เป็นคลิปที่อยู่บนเรือสปีดโบสต์

จนมาทราบคำตอบในภายหลังว่าอ๋อคุณโรเบิร์ตไปทำการปลูกผมมาเมื่อไม่นานมานี้
และจากภาพที่คุณโรเบิร์ตโกนผมบวชพรามเมื่อวานนี้
จะเห็นครับจะเห็นเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีเส้นผมอย่างชัดเจน

ก็คือเป็นแนวที่เขาเอาผมจากท้ายทอยเนี่ย

ก็จะต่างจากภาพในอดีตที่ศีรษะจะล้านหน่อย

คุณโรเบิร์ตปลูกผมจริงครับ
แล้วเมื่อสักครู่เพิ่งได้ฟังข้อมูลมา

ต่อให้โกนผมไปแล้วแต่ว่าไอ้รากผมมันยังอยู่อย่างเงี้ย เออ

แต่ถ้าเป็นการดึงออกไปหรือเด็ดออกไปเนี่ย
อันนี้มันดึงไปทั้งตัวโคนผมด้วย

แต่ถ้าปลูกแบบนี้หรือว่าปลูกผมไปแล้วแล้วโกนหรือว่าตัดเนี่ย
ไอ้ตัวรากตัวโคนยังอยู่ฮะ ค่ะ